ข่าวล่าสุดเลยนะคะถ้าย้อนกลับไปปลายปีที่แล้วจำได้ไหมคะ
คดีที่มีคนมาโพสต์ข้อความบูลลี่น้องโนล่า
ลูกสาวของนางเอกชื่อดังนะคะคุณเจนนี่อรภาษณป้อมเพชรค่ะ

คือถ้าย้อนกลับไปนะคะนี่คือภาพปลายปีที่แล้วเมื่อเดือนธันวาคมค่ะ
นางเอกชื่อดังนะคะคุณเจนนี่เดินทางไปแจ้งความเอาผิดเกลียนคีย์บอร์ดค่ะ
ที่คอมเมนต์ข้อความบูลลี่ลูกสาวน้องโนล่าตอนนั้นโอ้โหเยอะมากจริงเนาะ
เราเคยรายงานข่าวไป จริงนะคะ
ซึ่งล่าสุดวันนี้นะคะตำรวจได้ตามตัวผู้ต้องหาได้หนึ่งคนแล้วนะคะคุณผู้ชม
แต่อย่างที่ทราบนะคะช่วงนี้คุณเจนนี่แล้วก็สามีรวมไปถึงลูกสาวเนี่ย
เดินทางไปพักผ่อนที่สหรัฐอเมริกาค่ะ
ดังนั้นนะคะคุณปู่คุณย่าพ่อแม่ของสามีเลยเป็นตัวแทนค่ะ
แหละค่ะไปเจอคู่กรณีคุณผู้ชมนะคะคือตั้งใจมา
คือทำหน้าที่พ่อแม่และปู่ย่าปกป้องครอบครัวของลูกนี่แหละค่ะ
ซึ่งคุณแม่ของคุณมิกกี้ก็เปิดเผยกับผู้สื่อข่าว

บอกว่าผู้ต้องหาเนี่ยค่ะยกมือไหว้และขอโทษค่ะ
ยืนยันว่าเป็นเพียงลูกเพจที่เข้าไปคอมเมนต์ในเพจต้นเรื่อง
พอถามว่าเอาแล้วไปคอมเมนต์อย่างนั้นทำไม
เขาตอบยังไงรู้ไหมคุณผู้ชมเขาบอกว่าเห็นเพื่อนด่าก็เลยด่า
บ้าหรอไม่ได้ไม่มีความคิดเป็นของตัวเองหรอ
คุณแม่คุณมิกกี้บอกว่าคือมันง่ายไปคุณตอบอย่างนี้ไม่ได้
มันเยียวยาจิตใจอะไรไม่ได้เลยค่ะ
ท้ายที่สุดนะคะก็ให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการตามกฎหมายค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะคือมีหลายคนเข้ามาติดต่อไก่เกลี่ยนะคะ
ก็มีคนที่เข้ามาพูดคุยแล้วก็ไม่ออกหมายจับนะคะ
แต่คนที่เข้ามาติดต่อแบบนี้ค่ะคือมันตามกระบวนการตามกฎหมาย
แต่คนนี้คือนิ่งเฉยก็เลยต้องจับมาค่ะ
ซึ่งทางครอบครัวยืนยันนะคะว่าการดำเนินคดีไม่ได้ต้องการเงินทอง
เรียกร้องค่าเสียหายอะไรทั้งสิ้นแต่ต้องการปกป้องคนในครอบครัวนะคะ
ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะคะว่าเวลาเราจะคอมเมนต์
ไม่ว่าการแสดงความคิดเห็นนะคะว่าใครอะไรยังไงนั้นต้องคิดถึงเงินในบัญชี
เพราะว่าสำคัญมากนะคะเรื่องนี้กฎหมายตรงนี้โอ้โหหนักหน่วงจริง
เขาตามตัวได้นะไม่ว่าคุณจะมีแอคเคาน์ปลอมเขาก็สืบได้นะ
ว่าอีเมลคุณน่ะมันเริ่มต้นมาจากอะไรอย่าทำเลยนะคะ กับเด็กอะ

ไปคอมเมนต์อะไรแบบนี้มันใจร้ายมันหดร้ายเกินไปเนาะ